ครับพรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพคุณแตงโมนิดานะคะ
แต่ทำไมกลายเป็นว่าในช่วงสองสามวันนี้
มันมีเรื่องราวที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
แต่เกิดขึ้นคือใครก็ไม่รู้อะค่ะ
แอบใช้รหัสแล้วก็ล็อกอินเข้าไปทั้ง เฟซบุ๊ก ไอ จี และ ไลน์ ของคุณแตงโมนิดา
ปิดเฟซบุ๊กเดิมของคุณแตงโมนิดาไป

แต่ว่าโอ้โหโพสต์ภาพโพสต์ข้อความต่อเนื่องเลยคุณผู้ชม
คนเห็นแล้วสงสัยจริงพี่อุ๋ยว่า
อันนี้คือหวังดีหรือประสงค์ร้ายกันแน่
สิ่งที่ออกมาโพสต์ต่างเหล่านี้นะคะ
ภาพเก่าๆไม่พูดแล้วนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมตามข่าวกันมาตั้งแต่ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์
มาดูล่าสุดตีหนึ่งหนึ่งนาที

สภาพหนูวันที่โดนทำร้ายร่างกาย

ชี้แจงให้หน่อยได้ไหมไอ้เพื่อนรัก

แต่เป็นเหมือนมีราวแขวนเสื้อค่ะ

ยังมีการโพสต์ภาพคุณแตงโมยืนหันหลัง ต้นแขนด้านหลังมีบาดแผล
นั่งที่หัวเรือในมือกระติกกับแซนถือแก้ววาย
คุณแตงโมไม่ได้ถืออะไรแล้วก็มีข้อความว่า
สังเกตนะคะว่าโมไม่ค่อยได้ดื่มเลย
ส่วนเพื่อนทั้งห้าคนดื่มหมด
แต่ทำไมผลตรวจแอลกอฮอลอยู่ที่โมคนเดียว เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
พูดความจริงสิไอ้เพื่อนรัก
ลงท้ายแบบนี้
โมงสิบสี่นาทีโพสต์ภาพขนมจีนน้ำยาปู
แล้วก็มีมือของคุณแตงโมจับอยู่ที่จาน
น่าจะเป็นร้านอาหารริมน้ำที่คุณแตงโมกับคนที่อยู่บนเรือไปกิน
ก่อนที่จะออกเรือไปแล้วก็เสียชีวิตนะคะ

นี่มื้อสุดท้ายของหนูที่ได้กินก่อนขึ้นเรือ
หลังจากนั้นพาหนูไปที่โรงแรม
ภาพต่อไปจะเป็นภาพบนโรงแรมที่หนูได้ถ่ายไว้
พาหนูไปที่โรงแรมทำไมอธิบายด้วยนะ

ภาพต่อไปนี่หมายถึงว่าถ้าจะเปิดเผยภาพต่อไปเนี่ยเหรอ

คือถ้าโรงแรมแบบนี้เนี่ยมันจะเหมือนสมมติฐานที่คุณสันทนประยุรัฐเคยบอก

แล้วดูที่มือตามภาพนี้นะคะมีรอยสักอีสเตอร์
นี่ค่ะแล้วก็เหมือนทาเล็บใสแบบนี้

แล้วคอมเมนต์โพสต์นี้มีการโพสต์ภาพอาหารหลายอย่างเลย
แล้วก็มีข้อความว่าหนูรักลูกเธอแค่ไหนดูจากแขนหนูได้เลยค่ะ

เที่ยงสี่สิบสามนาทีโพสต์ภาพคล้ายภาพวาดที่คุณแตงโมใส่ชุดไทย
มีแสงสีเหลืองทองเหนือศีรษะของแตงโม
บ่งบอกถึงความเป็นนางฟ้าแล้วก็มีข้อความว่า
พรุ่งนี้ร่างโมจะจากไปแล้วแต่วิญญาณโมจะไม่ไปไหน

ขอบคุณความรักที่ทุกคนมอบให้โมจากหัวใจ
สุดท้ายฝากถึงห้าคนบนเรือกรุณาอย่ามางานโม
เพราะโมจะอดใจไม่ไหวจะให้มาอยู่ด้วยกัน

เปิดมาวันเดียวคนตามล้านสามแล้วอะคุณผู้ชม
คนตามเพราะคนสงสัยด้วยแหละพี่อุ๋ย

ใครเป็นคนโพสต์เรื่องราวเหล่านี้
และโพสต์แบบนี้ต้องการอะไร
ที่แน่นอนก็คือคนที่โพสต์เนี่ย
จะเป็นภาพเป็นคลิปซึ่งแบบโพสต์ต่อเนื่องแบบไม่พักไม่แผ่วเลยเนี่ย ค่ะ
จะต้องมีรูปมีภาพมีคลิปต่าง
จากโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมทั้งหมดแน่ ค่ะ
มีส่งไปหาคุณวันอยู่บำรุง
ซึ่งตรงของคุณวันเนี่ยคุณวันบอกมันไม่เกี่ยวกับคดีตังโมเลย
ใช่ค่ะหลายเรื่องที่มันไม่เกี่ยวกับคดีอะค่ะ
อย่างตรงนี้ถ้าจะสื่อเรื่องอะไรนะภาพอาหารมื้อสุดท้าย
แล้วจะสื่อว่ามันมีเรื่องของโรงแรม

ถ้าจะดูว่าเป็นการพาไปหาใครหรือมีการฆาตกรรมอำพลางหรือเปล่า
ไม่ใช่อุบัติเหตุไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกเรืออะไรอย่างนี้

แล้วยิ่งถ้าเกิดสิ่งที่คุณกติกเจอในวันนี้นะ

มันก็เลยสงสัยบุคคลคนนี้ว่า
ถ้าเกิดว่าจะมุ่งไปที่คดีคุณตังโมเนี่ย
เรื่องอื่นภาพอื่นที่ได้มาจากข้อมูลในมือถือคุณแตงโม

คืออันดับแรกเลยนะคะมองแบบง่ายเลย
คนก็สงสัยว่าเอ๊ะ มือถือของคุณแตงโมล่ะ

รหัสล็อกอินเข้าไปใครมีบ้าง
บอกว่ามันจะต้องมีรหัสอีกชั้นหนึ่ง

สิ่งต่างเหล่านี้มันก็ต้องถามไปว่า
ใครมีบ้างล่ะมือถืออยู่กับใคร

หรือใครจะสามารถเข้าถึงข้อมูล

เมื่อวานคุณแม่คุณตังโมให้สัมภาษณ์กับเรา

เพิ่งได้มาจากตำรวจเมื่อสองอาทิตย์ก่อน

คุณกระติกเพื่อนสนิทผู้จัดการส่วนตัวคุณแตงโม
วันนี้ไปคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยที่รายการโหนกระแส

คือเอาเอาที่คุณกติกให้สัมภาษณ์ก่อน
คุณกติกยืนยันว่ารูปที่ปล่อยออกมาในช่วงเวลานี้
นะ อยากให้ตั้งข้อสังเกตถ้าจะมองในอีกมุมหนึ่งนะ
แต่ละภาพคุณแตงโมก็ดูสนุกและมีความสุขดี
รูปที่ปล่อยออกมาก็เป็นรูปจากกล้องของคุณแตงโมแน่
เพราะส่วนใหญ่มันจะมีแต่รูปของคุณกติกด้วย

แต่ขอยืนยันว่าเธอไม่รู้ ไม่ทราบรหัสเข้าเฟซบุ๊กของแตงโมเลย

ระหว่างที่กำลังให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวอยู่เนี่ย
มีคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราด้วย
มันมีการใช้ไลน์ของคุณแตงโม
ซึ่งแน่นอนว่าในตอนนี้เนี่ยคุณตังโมเธอเสียชีวิตแล้ว
แต่บุคคลคนนี้นอกจากเฟซบุ๊กแล้วเนี่ยใช้ไลน์ได้ด้วยนะ

เคยส่งข้อความไปหาเพื่อนคุณตังโมนะ
นี่วีดีโอคอร์ทางไลน์มาหาคุณกติก โดยไลน์ของคุณแตงโม

คุณภูริพัฒน์ตอนนั้นกำลังสัมภาษณ์อยู่
คุณกติกเลยบอกเอ้าเดี๋ยวรับสายเลยก็แล้วกัน
จะได้รู้ว่าจุดประสงค์ของคนคนนี้เนี่ยคือต้องการอะไรยังไง
ถึงขั้นที่คุณกติกเนี่ยต้องรีบดึงมือถือของเธอเนี่ย
กลับออกมาเลย แล้วใช้กระเป๋าเนี่ยปิดเลย
เพราะตอนนั้นสื่อมวลชนก็กำลังสัมภาษณ์กำลังถ่ายภาพอยู่
มีอยู่สามช่องหนึ่งในนั้นคือคุณภูริพัฒนบุญนินของเรา
เพราะ ปลายสายที่วีดีโอคอลมาด้วยไลน์ของคุณแตงโม
เปิดภาพของคุณแตงโมซึ่งเป็นภาพที่ไม่เหมาะสม

และไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของเธอเลย
นี่ไงก็เลยเกิดคำถามว่าหวังดีหรือประสงค์ร้ายกันแน่

ถ้าเกิดว่ามุ่งว่าต้องการหาความยุติธรรมให้กับคุณตังโม
ต้องการไขความจริงเกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตบนเรือสปีดโบ๊ทของคุณตังโมเนี่ย
ไปเที่ยวโทรหาคนนู้นคนนี้หรือว่าจะโทรหาคุณกติกก็ได้
ถ้าคุณกติกถือว่าเป็นหนึ่งในห้าคนบนเรือเนี่ย
แล้วเอาภาพแบบนี้ มาเปิดทำไมมาให้ดูทำไม

คือจังหวะตรงนี้เหมือนกับพอคุณกติกเธอเข้าไปดูแล้วปุ๊บแล้วมันเห็นภาพทันทีอะ

เธอก็เลยรีบดึงมือถือตรงนั้นกลับมาก่อนนะฮะ
คือถ้าในแง่ของของเรื่องของข้อมูลอะไรต่างนานาเนี่ย
คุณกติกก็ยืนยันว่าไม่รู้เลยว่าจุดประสงค์ของคนคนนี้เนี่ยเขาต้องการอะไร

คุณกติกบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
เพราะไม่รู้ว่าคนที่ทำตรงนี้เนี่ยมีข้อมูลมีคลิปอะไรต่างนานาของคุณแตงโม
มากกว่านี้อีกหรือเปล่าแล้วมีอะไรยังไงบ้าง
เหมือนกับเขามีข้อมูลทั้งหมดที่คุณตังโมเนี่ยเก็บเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือเลย
เราถามคุณกติกว่าเป็นไปได้ไหมว่าข้อมูลต่างเนี่ย
ถ้าเกิดมันจะลั่วไหลออกมาจากทางฝั่งของตำรวจอะ
เพราะว่าเขาเคยเอาโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมไปตรวจสอบข้อมูล
คุณกติกบอกว่าส่วนตัวเองก็คิดว่าอาจจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน
แต่ก็ยังสงสัยว่าเอ้าแล้วตำรวจจะหางานให้ตัวเองเพิ่มเพื่ออะไร
ก็ในเมื่อสำนวนคดีส่งไปทางอายการแล้ว
หรือจะมีตำรวจคนไหนที่ปล่อยข้อมูลอะไรออกมา
แต่มันก็ไม่ควรมาเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวที่มันไม่เหมาะสมของคุณแตงโม
มาทำแบบนี้ทำไม ถ้าเป็นไปได้อยากให้คนที่ทำเนี่ย
ยังไงอยากให้ขอหยุดการกระทำดีกว่า
เพราะมันอาจส่งผลเสียกับแตงโมมากกว่าที่จะส่งผลดี
ก็ให้หยุดเถอะค่ะการกระทำเหล่านั้น
เพราะว่าคนที่เดือดร้อนมากที่สุด

นึกออกไหมติก็เห็นใจคือเขาเสียชีวิตไปแล้วอะ
ให้ทุกคนเขาจะแบบจำภาพไปในทางที่แบบดีเถอะ
บางทีคือแบบเป็นดาราเป็นนางเอกอะ
บางทีรูปอย่างนี้ไม่ได้ผ่านการกรองนึกออกไหม

โมนี่กว่าจะปล่อยรูปมาทีนี่คือเขาก็ต้องแบบเช็คแล้วเช็คอีกอะ
เอาเป็นว่าบุคคลปริศนาคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ในส่วนของคุณกติกเนี่ยเธอบอกว่าในส่วนของตัวเธอนะ
เธอจะไปแจ้งความอย่างแน่นอนเพราะตอนที่คนคนนี้

เหมือนกับสื่อจะชี้เป้ามาเกี่ยวกับเรื่องของคุณแตงโมว่าเธอเนี่ย

พร้อมกับตั้งคำถามว่าตอนนี้โทรศัพท์มือถือคุณตังโม
อยู่ที่ใครกันแน่นี่คุณกติกเขาตั้งคำถามเอาไว้